คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ถูกพูดถึงเยอะมากค่ะ
คือทางลูกร้องเรียนไปที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
คือก็ไม่เชิงร้องเรียนหรอกก็คือขอให้ทนายตั้มตรวจสอบดูให้หน่อยได้ไหม
ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงเหรอ
คือลูกบอกว่าคุณพ่ออายุห้าสิบสองนะคะประสบอุบัติเหตุต้องผ่าตัดเลือดคั่งในสมอง
ผ่าตัดเสร็จคุณหมอบอกว่าอาการปลอดภัยแล้วแต่ต้องอยู่โรงพยาบาลต่ออีกหน่อย
แล้วก็ให้ลูกเอากระโหลกศีรษะของพ่อกลับไปเก็บที่บ้านนะ
ใส่ถุงพลาสติกมารัดหนังยาง
แล้วลูกบอกว่าไอ้ที่สงสัยก็คือบอกให้เอากลับไปเก็บที่บ้านไม่ได้บอกด้วยว่าให้เก็บยังไง
ลูกก็เอาไปเก็บใส่ตู้เย็นช่องฟรีสรวมกับหมูไก่ผักอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า
ใส่แค่นี้ใช่ไหม ถุงใหญ่เอาถุงใหญ่ถุงซ้อนเนี่ยไป

กดไว้ดิ ไม่เป็นไรหรอก ลอง
นี่คือ ชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะของนายอดุลธรรมวาจารย์อายุห้าสิบสองค่ะ
ที่ลูกเอากลับมาไว้ที่บ้าน แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น อืม
รวมกับของกินที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ
ครอบครัวก็เลยไปปรึกษาทนายตั้ม ว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันได้ด้วยเหรอ
แล้วประเด็นคือตอนแรกเห็นคุณหมอบอกว่าผ่าตัดเสร็จแล้วก็อาการปลอดภัยแล้วเนอะ
กระโหลกไปเก็บไว้ที่บ้านเนอะแต่หลังจากนั้นไปสักสามวันคุณพ่อเธอเสียชีวิตนะ
แล้วสีมันก็แดงเหมือนหมูสับอะไรอย่างนี้เนอะ
โอ้พี่อุ๋ยคือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ขอย้อนนิดเดียวนะคะ
คือเริ่มจากตัวคุณอดุลเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถกระบะเสียหลักล้ม ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นี่นะคะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถนนเทพารักษ์บางพลีสมุทรปราการ
ล้มไปตรงนี้ นี่คือกล้องวงจรปิด
คือหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการนี่แหละค่ะ

ผ่าตัดเพราะว่ามีอาการเลือดคั่งในสมอง

ก็คือลูกสาวคุณดรีมนะคะนางสาวพัดสุดา
บอกว่าคือพอผ่าตัดเสร็จเนี่ยพยาบาลที่ห้องผ่าตัดมาบอกว่า
อาการไม่รุนแรงพ้นขีดอันตรายแล้ว

รับชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะของพ่อไปนะ
ขนาดเท่าฝ่ามืออยู่ในถุงพลาสติก
คือเธอบอกว่ามันเหมือนถุงใส่แกง
เอาหนังยางรัดแล้วก็บอกแค่ว่าให้เอาไปเก็บที่บ้าน
ถ้าโรงพยาบาลจะใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวบอก

แล้วไปเก็บต้องเย็นแค่ไหนต้องเก็บยังไง
คือเธอบอกเธอไม่รู้เลยอะเธอก็งงก็ตกใจ
ก็ถามพยาบาลเรื่องขั้นตอนการเก็บรักษา

เธอก็แหมก็กลัวขอถุงพลาสติกห่ออีกชั้นได้ไหม
มันเป็นถุงก๊อบแป๊บคุณผู้ชมเนี่ยเลยห่อมาอีกชั้นหนึ่ง

แล้วจะเก็บไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ว่าพ่อเป็นยังไงก็ไม่อยากจะไปกวน

แต่ทีนี้ปัญหาคือพยาบาลบอกแค่ว่า

แช่นานขนาดไหนเธอไม่รู้เลย

เราก็แบบมาคุยกับแฟนมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างนี้

ชื่อว่าคุณเปิ้ลนายอภิชิต

เก็บรักษาชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะก็เลยห่อถุงพลาสติกซะหลายชั้นเลยนะคะ
แช่ไว้ในตู้เย็นรวมกับของกินในบ้านอืมแล้วก็เตือนคนในบ้าน
ว่ายังไง เวลาหยิบของในตู้เย็นระวังนะ
เวลาจะหยิบอะไรในตู้เย็นไปทำกับข้าวระวังนะระวังจะไปหยิบกระโหลกพ่อไปทำกับข้าว

จะยังไงดีคะคือเขาก็ไม่สบายใจไง
เขาบอกเนี่ยเช้ายี่สิบสามกุมภาพันธ์ เอากระโหลกศีรษะกลับไปคืนที่โรงพยาบาล
ไปห้องไอซียูแต่พ่อก็ย้ายออกจากห้องผ่าตัดแล้วน้องก็อยู่ไอซียู
แต่คุณหมอที่ห้องไอซียูบอกว่าอ้าว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาให้ทางครอบครัว
เก็บรักษาอวัยวะของผู้ป่วยเองคุณหมอก็ไม่รู้
แต่สุดท้ายคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตอนเย็นโรงพยาบาลบอกว่า
คุณพ่ออาการสุดหนักผ่านไปสองชั่วโมงเสียชีวิต
แต่ไม่บอกสาเหตุด้วยนะคะก็อยากจะให้โรงพยาบาลชี้แจงหน่อย
เพราะว่าติดใจมากก่อนหน้านี้โรงพยาบาลติดต่อญาติว่า
ให้ไปหาโรงพยาบาลอื่นจะส่งต่อให้พ่อไปรักษา
เพราะมีค่าใช้จ่ายคืนละห้าหมื่น
แล้วหลังเกิดเหตุก็ยังไม่ได้คุยกับโรงพยาบาลเลย
ตัดสินใจมาปรึกษาทนายตั้มก่อน
ข้อสงสัยนะครับ อยากให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจง ครับ
ว่าสิ่งที่ให้เราไปทำเอาไปเก็บมันถูกหรือไม่อะไรยังไง
ญาติก็มาลงที่เราว่าเราไปมีปัญหากับหมอหรือเปล่าพ่อถึงได้เสียชีวิต เหมือน
กับลูกเขยเขาก็กังวลใจด้วยว่าพอเขาเอากระโหลกกลับไปคืนไปถามที่โรงพยาบาลเนี่ย วันนั้นพ่อตายังไม่เสียชีวิตแล้วมัน
มีความไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอยู่ดี
พ่อตาเขาเสียชีวิตได้ยังไงอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับทนายตั้มบอกว่าสอบถามไปยังแพทย์ที่รู้จักกันนะ
เกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดกระโหลกศีรษะ
เออว่าเอ๊ะตกลงแล้วถ้าเกิดมันมีชิ้นส่วนที่
จะต้องรอการเอามาผ่าตัดเย็บกลับเข้าไปใหม่

ตกลงต้องให้ให้ญาติคนไข้เขาเก็บไว้เอง
ว่าโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องเก็บ

ซึ่งทางโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย

มันก็มีจะใช้กระโหลกตัวเองอันเดิม
หรือว่าจะเป็นกระโหลกเทียมนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระโหลกของตนเองเดิม

หรือว่านโยบายของโรงพยาบาลอื่นอะไรอย่างนี้

หลังจากที่เอาให้กลับไปเก็บเองแล้วเนี่ย
ตอนหลังคุณหมอที่ห้องอะไรนะ

หลังจากที่เอาเอาเอากลับมาเก็บแล้วอะ
คือเหมือนทางญาติที่บ้านเขาก็ติดใจ
เขาก็แบบใครเป็นคนให้เอาไป
แล้ว ให้ให้รีบเอากลับมาคืนอะไรประมาณนั้น
เหมือนกับว่าลงมา
ทางแพทย์กับพยาบาลไม่ได้คุยกันว่าต้อง
คือถ้าบอกว่าเป็นนโยบายของทางโรงพยาบาล
แล้วทำไมบุคลากรทุกคนถึงไม่ ไม่รู้แจ้งโดยทั่วกัน

หมอหมูบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ย

ลักษณะเหมือนกับในคลิปแบบนี้นะ คือมันไม่สามารถจะผ่าตัดแล้วเอากลับเข้าไปใหม่ได้แล้วนะ
โดยปกติแล้ว ชิ้นส่วนกะโหลกที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นชิ้นส่วนกะโหลกที่มีการปนเปื้อน
เราจะไม่ใช้นำมาในการรักษา โดยการที่จะนำชิ้นส่วนกะโหลกนั้นมาต่อติดกับกะโหลกเดิม
เนื่องจากมันมีการปนเปื้อนซึ่งมีโอกาสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดได้
ดังนั้นเนี่ยวิธีการรักษาที่ถูกต้องก็จะเป็นลักษณะของการรักษาอาการทางสมองของผู้ป่วยไปก่อน
โดยมีการเย็บปิดบาดแผลบริเวณหนังศีรษะ
เมื่ออาการดีขึ้นหลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านแล้ว
อาจจะมีการนัดกลับมาเพื่อที่จะทำการผ่าตัดใส่เป็นกะโหลกเทียมที่เป็นลักษณะพลาสติกคุมกะโหลกแทน
ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิด
ซึ่งกันและ อ้าวส่วนทางโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยที่เราสอบถามไปบอกว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบรายละเอียดของเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะชี้แจงกันต่อไปว่าเออมันเกิดจากอะไรยังไง
หรือจะสื่อสารกันผิดพลาดหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ ค่ะ